พาไปซื้อเครื่องสำอางแต่ไม่ได้มาแต่งหน้าตัวเอง
เอามา ทำอะไรเอาไปถวายใครไปดูหน่อยครับไปทำไม
นี่ครับคุณผู้ชมครับภายในวัดสมานมิตรนะฮะ
มาที่นี่หน่อยนะฮะชาวบ้านเขาพากันนำดอกไม้ทูบเทียน
ไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองนั่นเองนี่ฮะ
โดยต้นตะเคียนห้าพี่น้องได้ถูกนำ
ขึ้นมาจากลำน้ำจักราชอายุกว่าหนึ่งร้อยปีเลยทีเดียว
นี่โอ้โหหลังจากนั้นนะครับ
ก็มีชาวบ้านที่ถูกรางวัลกันมาหลายงวดแล้วติดต่อกันนะ
บางคนเนี่ยเขาเนี่ยได้นำเครื่องเส้นไหว้นะครับ

เครื่องสำอางที่ผมบอกไปเมื่อกี้ล่ะครับ
มาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองห้าพี่น้องครับ
หลังจากที่ประสบความสำเร็จด้านโชคลาภนะครับ
แล้วก็มีความเชื่อว่าหากได้แต่งหน้าให้กับเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วเนี่ย
เขาเชื่อนะเชื่อเลยว่าจะถูกรางวัล
เพราะว่าเจ้าแม่ชอบมากเลยรักมากการแต่งหน้า
และชอบความสวยความงามจ้า
คุณสมบัติครับหลวงพิมายเขาบอกว่า
หลังจากที่ทราบนะฮะว่าต้นตะเคียนทองห้าพี่น้อง
ที่วัดสมานมิตรแห่งนี้เนี่ยได้ให้เลขเด็ดมาหลายงวด
ก็เลยเดินทางเข้ามาขอโชคลาภแล้วก็ได้ใช้เนี่ยแป้งครับ
ถูที่ต้นตะเคียนและทูบเสี่ยงทายครับ
จึงได้พบเห็นตัวเลขซึ่งตรงกันทั้งสองเลยนะครับคุณผู้ชม
ครับเขาก็เลยนำเลขไปเสี่ยงโชคครับ
แล้วก็ได้บนเอาบานเอาไว้นะครับว่า
หากงวดนี้ได้โชคจะซื้อผ้าสบาย
และของที่บนบานสารกล่าวมาถวายให้ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของของใช้ผู้หญิง
ของใช้เพื่อความสวยงามเพราะว่าท่านชอบ